มาต่อกันเรื่องของกระเป๋ากันหน่อยค่ะ
กระเป๋าเนี่ยแหมมันไปวางอยู่ในบ้านมันคงไม่มีปัญหา
แต่ถ้ามันไปอยู่ในป่าพงหญ้าข้างทางแล้วมีคนเข้าไปเห็น
มันก็ดูน่าจะต้องสงสัยหรือไม่

มีอะไรอยู่ในนั้นก็เรียกให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบค่ะ
คุณผู้ชมลองดูกระเป๋าใบนี้หน่อยนะคะ
เป็นกระเป๋าหนังเขาบอกเป็นกระเป๋าหนังเดินทางครับ
ขนาดใหญ่ซะด้วยใบใหญ่สีน้ำตาลค่ะ
ตรงบริเวณหูหิ้วเนี่ยมีผ้าสีแดงผูกเอาไว้
ถูกทิ้งอยู่ในพงหญ้าข้างทางอยู่แบบนี้
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทางด้านของคนที่ไปเจอกระเป๋าเนี่ยคือคุณ
คือคุณกันทรากรกำกระโทกอายุสามสิบสองปี

วางเนี่ยเอามาทิ้งไว้แบบนี้แต่เช้าจดเย็น

ผมก็ต้องกลัวสิว่ามันจะมีอะไรเป็นของผิดกฎหมาย
หรือมีอะไรอันตรายอยู่ในกระเป๋าไหม
หรือเขาคิดไปถึงกระทั่งอะไรรู้ไหมคุณ
ฆาตกรรมค่ะแล้วเอากระเป๋าใบนี้ใส่ศพมาโยนทิ้งหรือเปล่า
เลยตัดสินใจแจ้งตำรวจสภเมืองสุรินทร์มาตรวจสอบก็แล้วกัน

คุณไม่ใช่ว่าจะแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเปิดเปิดอะไรก็ไม่ได้นะ

ต้องไม่ประมาทละเอียดรอบคอบเพราะไม่รู้ในกระเป๋ามีอะไร
ค่อยเปิดซิปกระเป๋าออกมาดู
ปรากฏว่าด้านในพบขวดน้ำเปล่า
แล้วก็มีมดเป็นจำนวนมากขึ้นตอมเต็มไปหมดเลย

สรุปไม่มีอะไรเลยนอกจากขวดน้ำเปล่ากับมดนั่นแหละค่ะ

ทีนี้ถามว่าคนที่ไปเจอกระเป๋าเจ้าตัวบอกโหผมมาตกใจ
ผมคิดไปสารพัดอย่างเลยว่ามันจะเป็นอะไรอยู่ในกระเป๋าค่ะ
ครับ ก็คิดว่าเป็นหลายอย่างครับแต่ว่าพอเปิดมาเจ้าหน้าที่
เปิดแล้วก็เป็นขวดน้ำ ขวดน้ำ อ่า
ตำรวจบอกแบบนี้แล้วกระเป๋ามันมาจากไหน
คุณตำรวจบอกอาจจะเป็นของคนที่เขาย้ายบ้านนะ
ย้ายบ้านแล้วคงขนขนของใส่กระเป๋าไอ้ก็ขวดพลาสติกแบบนี้

ก็ชื่นชมนะคุณพลเมืองดีก็แล้วกัน
ที่เห็นอะไรผิดปกติสังเกตได้

ไม่เข้าไปจัดการด้วยตัวเองล่ะค่ะ
เขาเป็นคนรักสิ่งแวดล้อมไหม?
โอ้ยเก็บขวดเหรอ อ๋อแล้วเดี๋ยวเอาไปขายต่ออย่างเงี้ย ขวดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไปขายหรือว่าไม่อยากทิ้งไว้ข้างทางไงคุณ

คิดในทางดี เออไม่ใช่อะไม่งั้นก็ต้องเอาไปเลย
แม้จะมาวางไว้ทำไมนะคะค่ะ